ดูเรื่องนี้กันก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูด้านหลัง
สาบแช่งโจรใจบาปอันนี้ใช่ไหม อ่าเรื่องเร่ของเงินแต่แต่แต่ ครับ
เรื่องนี้สำคัญสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งหลาย
คุณผู้ชมมันมาอีกแล้วเรื่องของการเอาลูกตัวเองไปฝากเลี้ยงกับคนอื่น
แล้วสุดท้ายแม่คนนี้บอกว่าเพิ่งจะไปฝากเลี้ยงได้ไม่กี่วัน
ปรากฏคนที่เลี้ยงลูกให้ส่งมาบอกส่งรูปลูกมาบอกลูกมีอาการชักเกร็ง
สุดท้ายมีภาวะเรื่องของสมองบวมนะคะ
คุณผู้ชมคะน้องอาการหนักค่ะนางสาววนิดาอายุยี่สิบหกปีนะคะ
เธอบอกว่าตัวเธอเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่ระหว่างที่กำลังจะเตรียมหางานทำ
อยู่ในอำเภอหนองแคร์ทีนี้ตอนนี้ก็เลยมีคนแนะนำ
คือเธอก็ไม่สะดวกในการเลี้ยงลูกต้องไปทำงานใช่ไหม
ก็แนะนำว่าให้พาลูกชายวัยหนึ่งขวบสองเดือนชื่อน้องดิว
เอาไปฝากเลี้ยงไว้ที่บ้านหลังหนึ่ง
เป็นบ้านของนางสิริยาพรหรือว่านางปุ้ยอายุสามสิบสามปี น่ารักดี
บอกว่าก่อนที่จะเอาไปฝากเธอก็ไปดูมาแล้ว
ไปดูสถานที่ก็เห็นว่าเอ๊ะบ้านหลังนี้มีผู้ใหญ่อยู่กันหลายคน
มีผู้ปกครองพาเด็กมาฝากเลี้ยงอยู่สักสองสามคน
สถานที่ก็ดูดีนะสะอาดสะอ้านสุดท้ายเลยตัดสินใจ
เอาน้องดิวไปฝากเลี้ยงไว้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นค่าจ้าง
ฝากไว้ตั้งแต่วันที่หกถึงแปดกุมภาพันธ์ สามวันค่ะ
ระหว่างที่ฝากเลี้ยงความเป็นห่วงของเธอเธอแชทคุยกับพี่เลี้ยง
หรือว่านะคะเนี่ยนางปุ้ยตลอดเวลาเขาบอกว่าวันที่๑วันที่๒
ไม่มีปัญหาอะไรเลยพอเข้าวันที่สามนางปุ้ยส่งข้อความ
มาบอกว่าลูกชายของเธอมีอาการผิดปกติมีอาการตัวเกร็ง
เลือดไหลออกทางปากนอนกัดลิ้นตัวเอง
แล้วส่งภาพมาให้ดูด้วยค่ะตอนนั้นเธอเห็นรูปของลูก
ตกใจมากถ้าไม่ดีรีบกลับไปดูลูก
น้องไม่รู้สึกตัวนะคะแล้วร่างกายมีร่องรอยฟกช้ำนะคุณ
รีบส่งต่อไปที่โรงพยาบาลใหญ่ก็คือโรงพยาบาลสระบุรีทันที
สแกนสมองแล้วพบว่าน้องมีอาการสมองบวมอยู่ในอาการขั้นวิกฤต

แล้วหมอถึงขั้นพูดกับแม่ว่าแม่แม่ทำใจนะ
ตอนนี้น้องดิวอยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจ
แล้วก็ยาเธอช็อกมาก
ได้สติรีบกลับไปถามปุ้ยว่าปุ้ยเกิดอะไรขึ้น
ปุ้ยตอบมาแบบนี้ว่าน้องดิวหรือว่าลูกชายของเธอ

แม่สงสัยว่าถ้าแค่ชักเกร็ง
ทำไมถึงสมองบวมและเข้าขั้นวิกฤตแบบนี้ค่ะ
ก็สมองบวมแล้วน้องก็แบบว่าไม่ตอบสนองอะไรแล้ว

ส่วนวันนี้คุณหมอก็บอกว่า น้องมีเลือดในตานะอะไรอย่างนี้
แต่ถามว่าน้องจะฟื้นไหมคุณหมอก็บอกว่า
น้องอาจจะไม่ฟื้นแต่ว่าน้องก็อยู่ได้ด้วยยา
หนูก็ต้องทำใจค่ะเพราะว่าถ้ายื้อเข้าไปก็จะเจ็บปวดนะคะ หนูแจ้งแล้วค่ะแจ้งค่ะ แจ้งเมื่อวานนะคะ แล้วเราได้ไปแจ้งความกับตำรวจ แจ้งเมื่อไหร่ อ่าทีนี้
คุณผู้ชมคะเราก็ไปฟังทางฝั่งของคนรับเลี้ยงบ้างไหม
เออนางสิริยาพรหรือว่าปุ้ย คนชื่อปุ้ยเนี่ยเขาบอกแบบนี้นะบอกว่าวันเกิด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
รูปน้องส่งให้แม่ดู แล้วถามแม่แล้วว่าแม่แบบนี้น้องปกติไหมแม่บอกว่าถ้าน้องยังหายใจอยู่ก็ไม่มีอะไรหรอกเฮ้ยอะเฮ้ยมันเริ่มไม่ตรง
กันแล้วนะ ตำรวจสภ.หนองแคนะคะ ก็เลยพาตัวเนี่ยนางปุ้ยเนี่ยนะคะ มาสอบปากคำที่โรงพัก เธอปฏิเสธเสียง
แข็งว่าไม่ได้มีการทำร้ายเด็กแต่อย่างใดแต่สุดท้ายคุณรู้ไหม มันเป็นยังไงจำนนด้วยหลัก
ฐานอะไรรู้ป่ะภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านตัวเอง เพราะมันมีเสียงหลุดออกมา นั่นไง
ว่ามีการทำร้ายน้องดิวตำรวจพยายามเค้นสอบเจ้าตัวยอมรับว่าพลั้งมือทำร้ายน้องดิวจ
ริงวันนั้นน้องร้องไห้เสียงดังปลอบยังไงก็ไม่หยุด
โมโหเอามือตบหัวน้องไปกระแทกกับผนังบ้านสามครั้ง โอ้สามครั้ง
คุณเด็กหนึ่งขวบอะสามครั้งน้องสลบเลยนะคะเธอบอกแล้วไม่ได้คิดว่าน้อง
จะเป็นหนักก็ความไม่ได้คิดถ้าคิดคุณต้องไม่ทำ คือถ้าพลั้งมือมันต้องไม่สามครั้งสิ ถูกไหม ตก
ปึ๊กปึ๊กแล้วหัวเด็กกระแทกผนังเด็กขวบเดียวนะ เออ อะตอนนี้ศาลอนุมัติหมาย อืม
จับนางสิริยาพรแล้วข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาด
เจ็บสาหัสและกระทำการรุนแรง